จะบอกว่าคอมเมนต์ทั้งทางหน้าจอทางไลน์

เพราะว่าความคิดเห็นหลากหลายไงก็มีสองมุม
แต่เรื่องนี้ค่ะที่เรานำเสนอไปเมื่อวาน
เราตามความคืบหน้าให้กรณีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบแปดปี
เขาเป็นลูกเรือลูกเรือน้ำมันแล้วเขาหายไปกลางทะเล
ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมเขาก็ออกค้นหากันเนี่ยเจ้าหน้าที่

ทางครอบครัวของผู้สูญหายเนี่ยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
สงสัยว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุพลัดตกเรือลงไปตกไปกลางทะเล
มันเป็นเรื่องของเหตุฆาตกรรมอะไรหรือเปล่าทหารเรือของกองทัพเรือยังคงช่วยกันค้นหาค่ะนายอุเชนเมฆมุสิกอายุสามสิบแปดปีเป็นลูกเรือบรรทุกน้ำมันวี
ยังหาอย่างต่อเนื่องเก้าวันแล้วยังไม่เจอ
ทั้งที่เกาะสมุยเกาะพงันเกาะเต่านะคะ
ตำรวจน้ำชุดค้นหาบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ค้นหาเนี่ย
ก็ใช้โปรแกรมค้นหาผู้ประสบภัยทางทะเล
คำนวณทิศทางลมกระแสน้ำ
คำนวณเวลาที่คาดว่ากระแสน้ำจะพัดไปทางไหนทางไหน
ทางด้านจังหวัดชุมพรทางด้านสุราธานี
เขาก็วิเคราะห์ประเมินหมดเลยนะคะ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าคนจมน้ำเสียชีวิต
ไม่เกินสามวันลอยขึ้นมาเหนือน้ำ
แต่ถ้ายังไม่เจออุปสรรคสำคัญคือฝน
คลื่นลมแรงอาจจะพัดพาลอยไปในทิศทางอื่น
ก็ยากแก่การค้นหาค่ะ
ถ้าเกิดว่าเสียชีวิต แน่นอนว่าศพจะเป็นยังไงอยู่ได้นานขนาดไหน
มันจะต้องประมาณสามวันครับถึงจะลอยขึ้นมา
และในบริเวณบริเวณนี้มันเป็นมันมีเรือประมง
ทำการประมงอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะ
ก็มีโอกาสเป็นไปได้ ว่าว่าจะทำว่าจะเจอ ศพของผู้ประสบภัย

ประเด็นก็คือทางครอบครัวของผู้สูญหาย

คือลูกชายทำงานอยู่บนเรือมาแปดปีไม่น่าจะพลาดตกเรือ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเป็นตายร้ายดียังไง
แม่ของผู้สูญหายบอกว่าอยากให้ตำรวจช่วยหาความจริงให้หน่อย
บนเรือมีกล้องวงจรปิดไหม
ลูกชายเคยบอกว่าบนเรือมีกล้องวงจรปิดนะคะ
ดังนั้นอยากจะให้ตอบคำถามทางครอบครัวให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถ้ามันมีปัญหาอะไรมั่งถึงมันว่ามีปัญหานิดหน่อยแม่ถ้ามันมีเรื่องมีเรื่องกับเคยอะ ก็มันบอกว่าล้านก็กับตันเชื่อชาน เท่านั้น กล้องวงจรปิดก็มี มีไม่มีก็ไม่รู้ ค่ะ มีไม่มีก็ไม่รู้แต่รู้บ้าว่ามันมีกล้องกล้องวงจรปิดก็มันมาบอกไว้แม่กวางไม่ได้
นอกจากนี้นะคะมันมีอยู่ประเด็นนึงค่ะคุณผู้ชม
ผู้หญิงคนนึงเป็นรุ่นน้องของผู้สูญหาย
เป็นคนสุดท้ายที่ได้คุยกับนายอุเชนผู้สูญหาย
เขาเล่าให้ฟังว่าคืนวันที่ยี่สิบพฤษภาคม
ได้คุยกับนายอุเชนซึ่งตอนนั้นนายอุเชนอยู่บนเรือ
บอกว่ากำลังจะไปส่งน้ำมันอยู่ที่เกาะสมุย
ช่วงเที่ยงคืนห้าสิบนาทีนายอุเชนก็ส่งข้อความไปทางไลน์
พอยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมได้ยินข่าวว่านายอุเชน
ศูนย์หายไปกลางทะเลก็เลยลองส่งไลน์ไป
อ้าวมีคนอ่านไลน์เฉยเลยนี่ค่ะ อ่านแต่ไม่ตอบ
อ้าว นี่ รุ่นน้องคนนี้ก็เลยไม่เชื่อว่านายอุเชนพลัดตกทะเลไปเอง
แต่มันมีประเด็นนี้เห็นไหมต่อไปจะไม่โทรหาแล้วนะ

คือก่อนหน้านี้นายอุเชนเคยเล่าให้ฟังว่ามีลูกเรือคนนึง
เป็นหลานกัปตันเรือชอบเมาโวยวายหาเรื่อง
เคยจะเอามีดมาแทงนายอุเชนนายอุเชนบอกว่าถูกหลานกัปตันเรือ
ใช้มีดไล่แทงจริงแต่ไม่โดนเพราะเขาหลบได้
ประเด็นนี้แหละอยากจะให้ตำรวจขยายผลให้หน่อย
ว่ามีประเด็นเรื่องของการทะเลาะวิวาสอะไรกันบนเรือไหม

อยู่บนเรือค่ะเขาถ่ายให้หนูดูว่าอยู่บนเรือ

แกบอกว่าอยู่เกาะสมุยค่ะ
บอกว่ารู้ไหมเนี่ยพี่เกือบโดนแทง
เขาบอกว่าคนที่แทงเมาคนที่จะทำเขาเมา
หนูว่ามันแปลกอะค่ะพี่ยังคุยกันดีเลยอะ
ถ้าแบบว่าแกคิดสั้นคงตัดออกไปเลยเพราะว่า
มีแต่คนรักแกอะค่ะแกเป็นคนดีอะ
ที่เขาบอกว่าพัดตกหนูว่านี่มันไปไม่ได้เลยค่ะ
ทีนี้ค่ะคำถามก็คือเป็นไปได้ไหม
ว่าเป็นอุบัติเหตุพลัดตกเรือลงไปเอง
เขาเล่าให้ฟังว่าโอ้โหยากมาก
ที่ลูกเรือทำงานมาเจ็ดแปดปีแบบนี้แล้วพลัดตกเรือ
ลูกเรือทุกคนชำนาญมากอืมคือบนเรือเนี่ยค่ะ
ถามว่ามีจุดเสี่ยงที่จะตกเรือไหมมันก็มี
ที่บริเวณทางเดินท้ายเรือด้านข้าง
เพราะว่าจะมีแค่โซ่กั้นฝั่งละสองเส้น
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูแบบนี้นะคะ
ห้องพักบนเรือจะมีทางเข้าด้านข้างสองประตู
ทางเดินท้ายเรือด้านข้างมีแค่โซ่กั้นเนี่ยค่ะ
มันก็ไม่น่าจะเป็นอันตรายเพราะลูกเรือทุกคนเขารู้อยู่แล้ว
บนเรือมีลักษณะไหนยังไงตรงไหนเป็นจุดเสี่ยง
มันยากจริงลูกเรือที่ทำงานบนเรือแล้วอยู่ดีจะพลัดตกเรือไปแบบเฉยเลยอะไรแบบนี้
ค่ะ แล้วที่ผ่านมามันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้
ที่ผ่านมาไม่มีครับตั้งแต่อยู่มาตั้งแต่ผมออกมามันก็ไม่มีแล้ว
ช่วงไหนที่บอกว่ามันมีโอกาสที่จะพัดตกได้
ช่วงน่าจะเป็นช่วงท้ายเรือ มันจะมีพุกกันแบบกันเชือกดีดครับ
ช่วงนั้นมันจะมีโซ่กั้นอยู่สองเส้น
มันก็อาจจะ หล่นไปกลางก็ได้ระหว่างโซ่นะ
มันมีไหมที่เขาตั้งข้อสังเกตว่าพอทะเลาะกันแล้วมันอาจจะมีฆ่าแกล้งกันแล้วโยนได้
มันเป็นโอกาสไปได้ไหมบนเรือมันมีอย่างนี้จริงไหม
มันผมไม่ทราบครับที่ผมอยู่มาก็มันมันไม่ค่อยมีครับ
ทีมข่าวก็ติดต่อไปที่บริษัทเจ้าของเรือด้วยนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าหลังจากลูกเรือศูนย์หายก็ให้กัปตันยกเลิกการส่งน้ำมัน
เพื่อออกค้นหาแล้วก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยค้นหาแต่ก็ยังไม่เจอ
แล้วก็ได้ข้อมูลมาจากบริษัทเจ้าของเรือว่านายอูเชนผู้สูญหาย
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคนบนเรือเพราะว่าคนที่เคยมีปัญหากันเขาออกจากงานไปแล้ว
ล่าสุดนะคะมีคนแจ้งมาว่าพบศพปริศนาในทะเล
ใกล้กับจังหวัดระยอง แต่ว่าไม่ได้นำศพกลับเข้าฝั่ง
ไม่รู้ว่าเป็นศพใครไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับกรณีของนายอุเชนผู้สูญหายคนนี้หรือเปล่า
ตำรวจน้ำบอกว่าถ้าใครพบเห็นผู้สูญหายหรือผู้ประสบภัยทางทะเล
ให้แจ้งไปได้นะคะที่สายด่วนตำรวจน้ำหนึ่งหนึ่งเก้าหกค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะว่าผู้สูญหายเป็นตายร้ายดีอย่างไร